ตอนนี้หลายคนก็จับจ้องไปที่เรื่องของการตั้งคณะรัฐมนตรี
แล้วก็ที่สำคัญเลยคือประเด็นเรื่องของงบประมาณ
เพราะน่าจะเป็นเรื่องแรกที่จะมีการผ่านมติกันถูกไหมคะ
เขาบอกว่างบประมาณปีหกสามอาจจะไม่ทันกันยายน
ทีนี้มันกระทบกับผู้ที่เขาถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

เอาเป็นว่าอุ่นใจสบายใจได้นะคะ
เพราะว่าทางสสคออกมายืนยันแล้วว่าจะไม่ยุติการให้สวัสดิการพื้นฐาน
กับผู้มีรายได้น้อยค่ะ
นายลวรนแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
หรือว่าสสคในฐานะโฆษกระทรวงการคลังออกมายืนยันด้วยตัวเองเลยนะคะว่า
เรื่องสวัสดิการพื้นฐานตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อปี หกสิบ เนี่ยเป็นปลายเปิด

เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าไม่มีนโยบายว่ายุติ
การให้สวัสดิการพื้นฐานก็จะยังทำได้ต่อไป
โดยจะใช้เงินจากกองทุนประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม
เดือนละ สามพัน ถึง สี่พัน ล้านบาทนะคะ
ซึ่งจากการประเมินจนถึงเดือนกันยายนนี้
ยังคงมีเงินเหลือในกองทุนอีกกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทค่ะ
เพราะฉะนั้นถึงแม้งบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อย
จะเสร็จไม่ทันกำหนดในเดือนกันยายนปีนี้
ก็ยังจะสามารถให้สวัสดิการพื้นฐานต่อไปได้
และถึงแม้ว่าเงินในกองทุนจะไม่มีเหลือก็สามารถใช้แนวทางการจ่ายเงิน
เหมือนการจ่ายเงินเดือนค่าราชการได้เช่นกัน
โดยในการประชุมคณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม
ประเมินสวัสดิการผู้มีรายได้น้อยขั้นพื้นฐาน
พบว่ามีวงเงินซื้อของร้านทงฟ้าเนี่ยตกเดือนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท

รถบขศหรือรถไฟฟ้าเดือนละห้าร้อยบาท
ส่วนลดในการซื้อการ์ดหุงต้มก็สามารถดำเนินการได้อย่างต่อเนื่องเช่นกัน
สำหรับการแจกสวัสดิการผู้มีรายได้น้อยผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ

ล่าสุดจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ย
โดยเป็นเงินจากงบประมาณจัดสรรผ่านกองทุนประชารัฐสวัสดิการ
เพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม

ว่าน่าจะได้รับจัดสรรงบเข้ากองทุนประมาณ สี่หมื่น ล้านบาทค่ะ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
โพสต์ข้อความเอาไว้นะคะบอกว่า
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่มีหมดอายุ

แล้วก็มีภาพปฏิทินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนมิถุนายนด้วยนะคะว่า
จะได้รับเงินสวัสดิการอะไรอย่างไรบ้างค่ะ